เรื่องของน้องเตยกับคุณย่าเสาที่บุรีรำ
คุณย่าบอกว่าเลี้ยงดูน้องเตยมาใช่ไหม

ล่าสุดนี้เงินบริจาคโอ้โหเพียบจริง

คุณผู้ชมที่ดูข่าวเราเนี่ยโอนเงินแล้วแปะสลิปมาในคอมเมนต์ให้ด้วย
ล่าสุดยอดบริจาคทะลุหลักล้านใช่ไหม
เหมือนจะเป็นแบบนั้น พ่อน้องเตยมาค่ะมาเพื่อบอกว่าผมไม่ได้ทิ้งลูก มีอะไร
ผมก็ยังวีดีโอคอหายังส่งของให้
แม่จำผิดแล้วแม่นี่หมายถึงย่านะคะ
มันกลายมาเป็นประเด็นกลายเป็นเรื่องสิ
เรื่องของน้องเตยหรือว่าเด็กหญิงสุธีมนต์วัยสี่ขวบ
เรียนอยู่ชั้นอนุบันสองโรงเรียนมะขามทานตะวันที่ห้วยราชของบุรีรัมย์เนี่ย
แล้วเราเล่าข่าวไปนี่เล่าต่อเนื่องมาวันนี้วันที่สามแล้ว
ต้องดูแลย่าเสานะล้างจานซักผ้าให้
ใช่ค่ะย่าเสาก็เขาบอกตาบอดทั้งสองข้างอายุหกสิบแปดปีแล้ว
คนดูสิบกว่าล้านวิวอะค่ะแล้วก็เปิดรับบริจาคด้วย
แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าคุณย่าตกใจกับยอดเงินมากนะ
พี่สรยุทธ์ก็บอกว่าจะสนับสนุนให้น้องเตย

คุณย่าเล่าให้ฟังบอกว่าพ่อของน้องเตยเนี่ยนะ
ไปตั้งแต่เตยอายุได้แปดวันฉันก็เลี้ยงหลานมาตั้งแต่ตอนนั้น
ไม่ได้ส่งเสียอะไรไม่ได้ส่งตังค์มาให้หรอก
แล้วย่าเองก็ต้องเอาเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการเดือนเดือนนึงได้
พันสี่เอามาดูแลหลาน
ตาของคุณย่าที่บอกว่ามองไม่เห็น
เพราะว่าเมื่อหลายปีก่อนโดนมะพร้าวตกใส่หัว

แต่ทีนี้คุณผู้ชมพ่อของน้องเตย
คุณพ่อเอหรือว่านายศักดิ์สยามนาดีเนี่ย
โต้กลับคุณย่า ก็คือโต้กับแม่ตัวเองนั่นแหละ
นี่คุณพ่อนะบอกว่าผมไม่เคยทิ้งลูกนะ
แล้วไปอยู่ไหน อยู่ระยองผมไปทำงาน
แล้วที่ผ่านมาพอผมแบบเออได้ตังค์มาผมก็เจียดเงินมา
มาซื้อของส่งให้กับลูกสาวให้กับน้องเตยตลอด
แล้วที่ข่าวออกไปว่าอะไรนะแม่
อยู่กับหลานสองคนย่าหลาน
เอ้ายังมีพ่อยังมีปู่น้องเตยอยู่ไง

แล้วก็มีหลานชายที่เป็นลูกของพี่อีกคนนึง
ก็ยังคอยดูแลอยู่นะเนี่ย
ทำไมพอเป็นข่าวเป็น ข่าวมา ความ ความหลั่งไหลเข้าไปช่วย แล้วทำไม พ่อถึงเพิ่งออกมาเคลื่อนไหวตอนนี้พ่อต้องการอะไรเนี่ยไม่ได้ต้องการเงินบริจาค เออ ทำไมมา ตอนเนี้ย เออ เออ
ผมไม่ได้อยากได้ผมแค่ต้องการพูดความจริงแค่นั้นเอง

คงจำหลานผิดคิดว่าเตยเป็นลูกของพี่ชาย
พี่ชายผมน่ะไม่ได้มาดูแลแม่
เพราะฉะนั้นย่าก็คงจะจำผิดว่าแบบ
เออหลานเนี่ยมันคือมันคือหลานของลูกอีกคนนึงหรือเปล่า
อันนี้จะมาทำความเข้าใจหรือจะมาลากไส้กัน
ผมก็ส่งของมาให้นะจะหาว่าผมหายไปเลยทิ้งไปเลยได้ยังไง

นี่ไง พ่อของ น้องเตยเนี่ยให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะเออ อ้าว
บอกว่าผมกับเมียผมเนี่ยก็เลี้ยงน้องเตยตั้งแต่น้องเกิด
จนอายุเก้าเดือนพอโควิดสิบเก้าระบาดช่วงนั้น
ผมตกงานใช่ไหมผมก็เลยกลับไปอยู่ที่บ้าน
ก็ฝากแม่แม่แม่ดูหลานให้หน่อยนะ

ที่ผ่านมาเอาจริงผมซื้อพวกอุปกรณ์การเรียน
ซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้าส่งให้ลูกแทบทุกเดือนเลยนะ
แต่ผมอาจจะไม่ได้ส่งตังค์ให้แม่อันนี้ผมก็ยอมรับ
คือผมก็อัปเดตเรื่องของน้องเตย
มีหลักฐานนี่ไงตอนน้องเตยสองขวบ
ผมโพสต์เอาไว้เดือนกุมภาปีหกสี่วันที่หก
ตอนนั้นเขาอยู่บ้านกับแม่ตอนนั้นน้องเตยก็หัดซักผ้า
มันก็เหมือนภาพที่แบบหลายคนได้ชม
ว่าตอนนั้นน้องเตยสองขวบ
แล้วจริงผมก็วีดีโอคอลคุยกับน้องเตยนะ
มีแค่เดือนที่แล้วนี่แหละที่ผมติดขัดเรื่องการเงิน
ว่าทำไมพ่อก็ตอนนั้นไม่มีตังค์เติมเน็ตไง

ว่าไอ้พอดีพอดีเน็ตมันได้เติมให้

เรากลับแทบทุกเดือนเลยใช่ไหมเราเรา ใช่ครับ
อย่างเรื่องเงินทองเราส่งให้ให้กับทางลูกเราเราใช้บ้างไหมครับ
เรื่องเงินนี้ผมผม ผมยอมรับว่าผมไม่ค่อยได้ส่งให้แก
ตั้งแต่ตั้งแต่หลังโควิดมานี่แทบจะไม่ค่อยได้ส่งเลย
ผมน่ะเลี้ยงน้องเลี้ยงน้องอยู่ที่บางบอนห้า
จนน้องอายุได้เก้าเดือนผมเอามามาฝากเลี้ยงไว้กับแม่
ก็ที่พูดมาทั้งหมดเป็นหน้าที่พ่อนะ

พอเป็นแบบนี้นะพอมันมีช็อตที่เข้าใจไม่ตรงกัน
เอาจริงนะสื่อพอไปทำข่าวนี้เขาก็มีการแบบให้อะไรนะ
พ่อวีดีโอโทรหาคุณย่าก็คือประมาณเหมือนกับพ่อลูกโทรคุยกัน

แล้วคือเหมือนกับว่าฝั่งพ่อน้องเตยเองก็บอกว่าแม่แม่ไปบอกสื่อแบบนั้นได้ยังไง

ฝั่งคุณย่าก็บอกว่าอ้าวก็ฉันเข้าใจอย่างนี้จริงๆ
ตั้งแต่น้องเตยแปดวันเก้าวันฉันก็เลี้ยงอยู่จนถึงสิ้นเดือนเนี่ย
แล้วแล้วถ้าคุยกันแบบนี้คุณย่าจะเข้าใจถูกตัวไหมว่าลูก ที่คุยอยู่นี่คือพ่อพ่อน้องเตย
ถ้าอย่างนี้มันต้องเข้าใจถูกแล้วไหมพี่เบิร์ต
ว่าที่คุยอยู่เนี่ยคือพ่อของหลานแล้วหมายถึงคนไหนลูกคนไหนกันแน่ที่เป็นพ่อของหลาน

แต่เอางี้พอเราได้ฟังมุมพ่อแล้วใช่ไหมเราคุยกับย่าเสาจริงๆต้องคุยแบบเดินหน้าต่อไปนะ ว่าหลังจากนี้จะยังไงต่อนะคะอืมครับ
เพราะว่าเอาจริงก็ไม่ได้อยากจะมารื้อฟื้นเรื่องราวความหลังหรืออะไร
ย่าเสาน่ะบอกว่าความช่วยเหลือทุกภาคส่วนที่ส่งมาให้นะนะย่าแบบดีใจ ในชีวิตนี้ย่าไม่เคยเห็นเงินแสนแต่นี่ยอดบริจาคมันเป็นหลักล้านแล้วอะค่ะจะอืม
เอาเงินบริจาคเนี่ยไปปรับปรุงบ้านให้มันปลอดภัย จะได้ไม่ต้องโดนฝนสาดเหมือนที่ผ่านมา แล้วก็ยืนยืนยันคำเดิมด้วย กับพ่อเตยเหรอ ไม่มีอะไม่มีการติดต่อมาเอาลองฟังยะเสาค่ะ
ไม่เคยติดต่อเลย ไม่ นี่ยายตานี่ก็รู้ ตลอดเลยไม่รู้ตะกี่ปีมาแล้ว ไม่เคยได้เลย แล้วเขาเคยซื้อของมาให้ไหม โอเค เลี้ยงลูกตั้งแต่ คลอดได้กี่วัน จ้า คลอดได้กี่วัน คลอดได้สี่เอาแปดวันก็เอามา อ๋อ ให้แม่เลี้ยง เป็นไง
ว่าจะเชื่อใครยังไง คือเรานำเสนอให้ฟังทั้งพ่อของน้องเตย
ว่าพูดยังไง ถูกต้องแต่อย่างหนึ่งที่จะเดินหน้าต่อคือเรื่องราวชีวิตของน้องเตยค่ะ
คุณผู้ชม เมื่อกี้ที่เห็นภาพใช่ไหมพี่ตินักข่าวของเราเอาเสื้อนักเรียนมาสวมให้อะ ครับ
คือพี่ตินักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะจะเอาเงินนี้ไปซื้อชุดนักเรียนเอามาให้น้องเตย
พอเจ้าของร้านเจ้าของร้านรู้เรื่องราวใช่ไหมว่าจะเอาไปให้ใครยังไงเจ้าของร้านแบบใจดีแล้วก็น่ารักมากนะ
ให้บริจาคชุดนักเรียนให้กับน้องเตยเลยอะ เนี่ยค่ะแล้วเราก็เชื่อว่าความเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่โอนมาให้มอบให้เนี่ยน่าจะเป็นทุนการศึกษาให้น้องได้
เติบโตเป็นเด็กดีในอนาคตต่อไปนะคะ คือเอาอย่างนี้ไหมล่ะเอางี้ไหมล่ะ
ผมว่าคนนอกนะ เอาอย่างนี้ไหมล่ะถ้าคุณพ่ออยากจะให้มันหายความแคลงใจ อา
ไอ้เงินทั้งหมดเนี่ยนะเอาเฉพาะซ่อมบ้านแล้วเก็บฝากธนาคารไว้เลยนะ
ไว้ให้เตยใช้ตอนโตนะให้เตยใช้ตอนโตแล้วระหว่างจากเนี้ยหลังจากเนี้ย
คุณพ่อก็ส่งเงินมาเลี้ยงครอบครัวส่งให้คุณย่าส่งให้น้องเตยไปทุกเดือนทุกเดือนดีไหมล่ะ
คนเขาจะได้เข้าใจถูก ไม่ไม่ไม่เข้าใจคุณพ่อผิดเอาไหมแบบนี้ ครับ
พ่อบอกว่าพ่ออาจจะขัดสนเรื่องการเงินบ้างไงอาจจะไม่ได้แบบส่งเงินให้ตลอด
ก็หวังว่าจะจบลงด้วยดีแล้วกัน ที่แน่ๆเนี่ยขอบคุณทุกทานน้ำใจ ค่ะ
ที่บริจาคไปตั้งแต่เราอ่านข่าวยังไม่จบวันนั้นเลย